โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีครับ
ดีนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับทางจอทีวีนะครับ
มาพบกับรายการของเรานะครับ
รายการนี้พร้อมที่จะเป็นเพื่อนเป็นแรงบันดาลใจเป็นพลังขับดัน
พร้อมที่จะมอบทุนให้กับคนที่

นั่นก็คือคนสู้ชีวิตทุกท่านนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เพื่อนแล้วก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะ
ยังสามารถหยิบเงินล้านไปได้ง่าย
เพียงคุณมีความรู้ความสามารถ
ร้องครบสิบก็หยิบไปเลยค่ะ

นะคะหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะ

เขาเรียกว่าเป็นบัณฑิตหนุ่มเลยมีความรู้
เกียรตินิยมอันดับสองนะคะ
ซึ่งมีความกระตันยูต่อคุณแม่มาก

เขารู้เลยว่าเขาเกิดมาเนี่ยสู้เพื่อแม่จริง

ทำไปได้ดีทีเดียวนะครับ

เขามีแล้วหนึ่งแสนบาท

หยิบหนึ่งล้านบาทจากรายการของเรา

เขาอาจจะทำสำเร็จก็ได้

ก๊อฟบัณฑิตเกียรตินิยม
ขอวิ่งชนใช้หนี้ให้แม่ครับ
สวัสดีครับก๊อฟ สวัสดีครับ นี่คือโฉมหน้าของก๊อฟหลายท่านก็คงจะ

ก็ยังเชียร์ก๊อฟอยู่นะครับ

ขาววันนี้กะว่ามาหยิบเงินล้านหรือเปล่า?

เขาก็มากับคุณแม่

เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของลูกนะคะ

สถานการณ์ผ่านไปแล้ว

หมื่นในเดือนเมษาที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยครับประจำปีก็

แล้วก็อีกหกหมื่นก๊อฟจะเอาไป
ซื้อไม้ที่ของมือสองครับ
มาปลูกบ้านเพราะว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่มีบ้านเลย
แล้วก็ อ้าวแล้วที่ร้านเสริมสวยตรงนั้น

แต่ว่าคือแม่ก็อายุมากแล้วรู้สึกว่า

ก็จะให้แม่กลับไปพักผ่อนทำการเกษตรที่บ้านครับ

ก็เลยจะไปปลูกตรงนั้นแล้วก็เหมือนเศรษฐกิจพอเพียงอะครับ

ปลาปลูกผักปลูกอะไรกินเองโดยที่ไม่ต้องซื้อครับ

ใช่เพราะว่าคุณแม่เนี่ยมีปัญหาสุขภาพทางด้านจิตใจเนี่ยสำคัญ

ว่าหน้าคุณแม่น่าจะมีความสุขมากขึ้น
เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ฉลาดมาก

ก๊อฟก็มาต่อที่เพลงที่๗
ซึ่งตอนนี้เงินมันมาก
มีอะไรจะบอกกับคุณแม่ไหมครับ

ก็เขาจะสู้เองจะสู้เพื่อ

จะพยายามหาเงินทุกวิถีทางครับ

แล้วก็ให้แม่มีความสุขในบ้านปลายชีวิต

วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
แล้วคุณแม่ล่ะครับวันนี้มีอะไรจะบอกกับลูกชายบ้างครับ
วันนี้วันสำคัญของเขาทีเดียวครับ

แม่มีลูกมีก๊อฟที่เป็น

แม่ก็จะเป็นแรงกายแรงใจ
เราจะอยู่เพื่อกันและกันลูก

ปัญหาใหญ่ของคุณแม่เลยตอนนี้

ความรู้สึกผิดไว้อยู่ค่ะตอนนี้

หลังจากนี้ค่ะไม่ว่าหนี้จะหมดหรือไม่หมดนะคุณแม่
อยากให้คุณแม่ฟื้นฟูจิตใจ

จิตใจดีแล้วสภาพร่างกายเราครบ

ภาระที่ลูกต้องแบกไว้คนเดียว
แม่ต้องฟื้นฟูจิตใจแม่ให้กลับมาเข้มแข็ง

แต่เพื่อลูกชายที่แสนดีของคุณแม่คนนี้ค่ะ

สู้ครับนะครับถ้าคุณแม่ดีขึ้น
ชิ่งกลับไปคุณแม่ก็มีความสุขใช่
มันก็มีความสุขด้วยกันทั้งคู่
เอาละก๊อฟถ้าพร้อมแล้ว

มูลค่าสองแสนบาท
อินโทรเพลงนี้มาเลยครับ

เพียงแค่ร้องมันให้ถูกเท่านั้นเอง

แล้ว เป็นยังไงบ้างหนูกอล์ฟ ครับ ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเพลงนี้ ไม่รู้จักเลย โอ้น่ากลัว ไม่รู้จักเลย อืม
ทุกคนดูสิฮะทุกคน ไม่มีปกติเวลาขึ้นอินโทรมา
ทางฝ่ายคนดูก็จะมีอ๋อเอออีอ่าเอออันนี้เงียบ
ไม่ใช่อีสานเขาบอกไม่ใช่อีสานนะเพลงนี้เป็นเพลงใต้
เป็นของศิลปินชาวใต้ เอาล่ะสิ ตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ
ในนั้นยังมีตัวช่วยดีอยู่นะครับนั่นก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมว่ามันยากกว่าการร้องเพลงซะแล้วนะครับ
นั่นก็คือการตัดสินใจการคำนวณ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่เจ็ด
ก๊อฟครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
หยุด

จะสู้หรือจะหยุด

ไม่เสี่ยงแล้วเพราะว่าไม่รู้จักจริงเพลงนี้ไม่รู้จักครับ

การต่อสู้ของกอล์ฟในวันนี้ทำให้กอล์ฟมีเงินกลับไปที่บ้านจำนวนหนึ่งแสนบาทค่ะรับแล้ว
การมาในรายการของน้องก๊อฟกับคุณแม่วันนี้ทำให้ชีวิตบางส่วนได้มีการเปลี่ยนแปลง
ถึงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่เยอะมากแต่ก็ดีขึ้นนะคะ
แม่เองก็ได้เห็นว่าลูกทำให้แม่อย่างเต็มที่เนอะ
เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องทำให้จิตใจเบิกบานเพื่อช่วยลูกเนาะแม่เนาะนะคะ

แม่ลูกที่ผูกพันกันแน่นหนามากกันไปกว่านี้นะคะคุณแม่
ขอให้หนี้สินของคุณแม่หมดได้โดยเร็ววันนะคะ
แล้วก็ขอให้กอล์ฟนะคะประสบความสำเร็จในความฝันที่อยากจะเดินในทางสายศิลปินนะลูกนะ
ขอให้เจอช่องทางเจอคู่เพลงเจอค่ายที่อยากได้ก๊อฟไปเป็นศิลปิน

ขอให้โชคดีนะคะทั้งคุณแม่และน้องก๊อฟเลย
และนี่คือก๊อฟนะครับนักสู้ชีวิตของเราในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับก๊อฟครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ครับ
วันนี้ก๊อฟก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
เงินหนึ่งแสนนี้คงต่อชีวิตของเราสองคนครับ
ก๊อฟก็สัญญาว่าจะนำเงินหนึ่งแสนนี้ไปใช้หนี้
แล้วก็ทำให้แม่มีความสุขยิ่งขึ้นครับ
แม่จะได้ไม่เครียดครับก็สู้ต่อไป
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับเราสองคนนะครับ
แม่ลูกที่มาสู้ในรายการร้องได้ให้ล้านในวันนี้ครับ

เคยจนถึงขั้น ทั้งบ้านนะครับผมไม่มีอะไรกินเลย
บังเอิญว่ามีไก่นะครับ ฟักไข่มาหนึ่งใบครับ แล้วก็ทางครอบครัวก็เอามาต้มกินกัน
พ่อเขาก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไมสารฝันให้ลูกไม่ได้
พ่อตัดสินใจคิดสั้นนะครับ พ่อเขาผูกคอตายครับ แล้วก็ทิ้งจดหมายลาตายไว้